เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคุณยายค่ะที่จังหวัดตราดนะคะ
แต่คุณยายท่านนี้อยู่ดีก็มีอาการแปลกระหว่างที่ไปร่วมงานบวชหลาน
คุณยายบอกว่าสงสัยพญานาคมาเข้าสิงร่างค่ะ
นี่ค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณยายท่านนี้ค่ะ
เรียกให้นาคมาหาใช่ไหมคะพอมาก็ลูบหลังอะไรเนี่ย
คุณยายแกจะหัวเราะอยู่ตลอดนาคปลามกับนาคป๊อป คุณยายก็กอดคอลูบหลัง
แล้วก็พูดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปแล้วก็หงายท้องไปเลย
เหมือนเป็นลมไปเลยนะคะเป็นลมไปเลยญาติญาติบอกว่าที่คุณยายหงายท้องไปเนี่ย
เหมือนเป็นลมไปเลยนอนไปกับพื้นเลยญาติญาติก็ต้องมาดูแลครับ
คุณยายนิตยาโลหาศาสตร์อายุเจ็ดสิบค่ะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานบวชนะคะ
งานจัดขึ้นที่วัดมาบใหญ่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
คนที่มาร่วมงานทุกคนก็งง ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณยายนี่นี่ ครับ
ประคองคอยประคองหลังกันอยู่แบบนี้
คุณยายเล่าให้ฟังว่าคุณยายจำไม่ได้เลย
ไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกตัวเลยว่าทำอะไรลงไป
สงสัยพญานาคมาเข้าร่างหรือเปล่า
เนื่องจากว่าพ่อและแม่ของนาคที่บวช
ได้นำรูปปั้นพญานาคสององค์มาตั้งเอาไว้
เพราะคิดว่าสวยงามดี
แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นรูปปั้นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่ตอนที่เข้าตอนที่องค์มาเข้ายายเนี่ยยาย
ไม่มีไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอ
นี่ว่าแม่เอาของสูงมาเลยนะ
หรอกเขาเห็นว่าเป็นของสวยของงาม ใช่

แต่เขาเป็นของที่สูงมาก

ไปที่นั่งไปนั่นก็จะจะนั่นแล้วก็พยายามข่มตัวเอง

คุณยายมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดี
คุณยายนับถือองค์พญานาคเหมือนกัน
เหมือนท่านก็คงจะมาให้พรอะไรแบบนี้ค่ะ